นครศรีธรรมราชครับมีเจ้าของตลาดน้ำ
เขาก็ไปขุดที่ดินปรับเป็นร้านเพิ่มเติม
ดันไปเจอกล่องกล่องหนึ่งครับ
เปิดออกมานับไปนับมา
เงินต้องสองแสน เฮ้ยเนี่ยนะ
คือคนสมัยก่อนเขาเก็บเงินในในกล่องนะ
แล้วฝั่งดินนะพี่เบิร์ตเหมือนเก็บเงินในหายฝั่งดิน
แต่เงินบางส่วนมันก็ผูกกร่อนไปตามการเวลาดูสิครับ
อันนี้มัดนี้หมื่นนึง โอ้โห
เบ็ดเสร็จสองแสนโอ้โหเยอะทีเดียวครับ
มีทั้งแบงค์๒๐แบงค์๕๐แบงค์ร้อยแบงค์๕๐๐แบงค์พัน

แล้วบางส่วนก็ฉีกขาดผูกกร่อนไปตามการเวลานะครับ
นางดวงพรชัยมฤทธิ์อายุสี่สิบหกปี
เจ้าของพื้นที่ให้เช่าร้านค้าตลาดน้ำพรันรา
ต้องการจะปรับปรุงพื้นที่ก่อสร้างร้านขึ้นมาใหม่
นี่เจ้าของนะครับให้มันทันสมัยมากขึ้นสวยงามเป็นระเบียบ
ก็เลยว่าจ้างให้นำรถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่
คนขับขุดไปขุดมาตักไปตักมา
ไปเจอกล่องพลาสติกอยู่ในใต้ดิน
แล้วก็เปิดออกมาโอ้โห เงินเต็มไปหมดเลยครับ
ซึ่งจุดที่พบเนี่ยมันคือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
คิดว่าน่าจะเป็นของเจ้าของร้านคนเดิมที่เขาเคยขายเคยอยู่
แล้วเขาเก็บสะสมเอาไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานให้กับครอบครัวเขา
ทีนี้นางสาวนาตยาวากวาธีอายุสามสิบสามปี
เป็นลูกสาวของเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าห้าปีก่อน
พ่อเขาเสียชีวิตแต่พ่อเคยบอกว่า
มันมีของสำคัญอยู่ที่หัวนอนพ่อ แต่ลูกหลานก็ไม่เคยมีใครคิด
หรือว่าไปตามหาว่ามันคืออะไรอะไรหัวนอนพ่อมันมีอะไรอยู่
ก็ไม่ได้ไม่ได้ตามหาอะไรกันแต่พ่อสั่งเสียไว้แล้วนะครับนะฮะ
ทีนี้ลูกสาวก็เลยเนี่ยเดินทางมาตามที่เจ้าของร้านเขาได้แจ้งข้อมูล
ว่าไปเจอของเก่าของพ่อเขาก็คือกล่องใบนี้แล้วก็เงินสดด้วยนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านแล้วก็แม่ค้าต่างที่รู้ข่าวก็ไปมุงดูกันเยอะเลยครับ
หลายคนสังเกตเห็นบนกล่องทำไมมีเลขหนึ่งสามศูนย์อยู่บนกล่องล่ะ
คุณพ่อตั้งใจอะไรไว้หรือเปล่าแล้วก็มีเลขเจ็ดสามอยู่ตรงขอบบนของกล่อง
คุณพ่อตั้งใจจะบอกอะไรลูกหลานหรือเปล่า ช่างสังเกตชาวบ้านก็อะไหนๆก็ไหนแล้ว ช่างสังเกตจริง
เดี๋ยวงวดหน้าว่ากันว่าอย่างนั้น วันที่หนึ่งเมษายนเดี๋ยวรู้กัน
เงินเหล่านี้นะถึงแม้มันจะผูกร่อนไปแต่ว่าเอาไปแลกกับธนาคารได้นะ
ถือว่ายังคงเป็นเงินอยู่นะฮะเขาก็จะหักไปตามสภาพของเงินนั่นแหละครับนะฮะ